การสรุปของไทยรัฐเนี่ยเขาสรุปเลยนะครับว่า
ดราม่าระหว่างคุณนวัด กับอิงฟ้าอะไรเกิดขึ้นบ้าง
ที่จริงถึงขนาดแบบว่าเมื่อวานเขาบอกมีน้องน้องต้องออกมาไลฟ์กันเลยเหรอ
แองจี้ คุณนวัดเนี่ยอะเงียบก่อนนิดนึงอะหยุดกับลูกหยุด ใช่ก็ร้องไห้ อ่า น้ำลงมาหน่อย
ซึ่งเขาบอกว่ากองเนี่ยตามตัวอิงฟ้าเนี่ยให้มาซ้อม ครับ
ก็เลยเกิดดราม่านางงามหายหนีเที่ยวจนเมา
นวัดก็เลยโอเคล่ะคุณนวัดอิสระไกรศีลก็เลยไลฟ์
เพราะปกติคุณนวัดเขาเป็นคนชอบไลฟ์อยู่แล้ว
เขาไลฟ์ขายน้ำพงน้ำพริกอะไรเขาก็ไลฟ์ของเขาไปเรื่อย
คุณนวัดเนี่ยเขาก็ไลค์นะฮะได้เขาบอกว่าดังได้ก็ดับได้
คนฝั่งอิงฟ้ารับงานไม่ผ่านองค์กร
คุณนวัดถูกโจมตีใช้งานอิงฟ้าหนักไปไม่มีเวลาพัก
อันนี้คือเขาไทยรัฐเขาสรุปเป็นก็ก็
คุณนวัดก็บอกโพสต์เวลามีอะไรเราปกป้อง
แต่เวลาคนด่าเรากลับทำเฉย

วงการบันเทิงอะ ถ้ามันไม่เหนื่อยมันไม่ได้เงิน อืมต้องเหนื่อยแหละ ใช่ ถูก
ถูกป่ะ ทุกความเหนื่อยมันคือรายได้ ทุกชื่อเสียง นะและชื่อเสียง ใช่หมดอือฮึ
ที่น้องต้องการก็ถูกอันนี้อะก็เห็นด้วยกับประโยคสุดท้าย นะฮะปรากฏว่าอิงฟ้าเขาก็ออกมาชี้แจงเลย
ออกมาชี้แจงไปเลยว่า ไม่ได้หนีค่ะแค่อยากพักผ่อน
แจ้งทีมงานแต่ไม่ได้บอกพี่นวัด
ไม่เคยให้คนอื่นมารับงานแทน

ก็เลยกลายเป็นแบบอันนี้คือที่ไทยรัฐเขาสรุปมาให้เราดูนะฮะ คุณนวัดเนี่ย ครับ
เขาก็บอกเลยมันกลายเป็นประเด็นดราม่าจริงจริงอิงฟ้าวราหะอืม
ซึ่งต้องยอมรับว่าถือว่าเป็นมิสแกนที่ประสบความสำเร็จ
ดังมากหมอตอนนี้ ดังจริงๆตอนนี้นะฮะถึงขนาดมีแบบว่าโอ้โห
ส่งคอนเสิร์ต แต่น้องร้องเพลงเพราะมาก ใช่ครับแล้วก็มี
แท็กอิงฟ้ากาดล้อมนะฮะมีกาดล้อมอยู่ตอนนี้ แล้วก็บอกว่า
ตอนนี้ก็คือแบบไลฟ์สดร้องไห้ชี้แจงหลังจากกระแส
รับงานเยอะจนไม่มีเวลาเนี่ยรู้สึกวันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรา
ได้มีการนำเสนอข่าวนี้กันไปพร้อมกับขอโทษทุกคนที่ทำให้เดือดร้อน
ตอนนี้กลายเป็นทุกคนโดนด่าทั้งบอสนวัฒน์ทั้งองค์กรอืม
ไม่เข้าใจว่าเราทำอะไรผิด ยันแค่อยากมาพักไม่ได้หายไปไหน
อืมไม่ได้มีความไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนเข้าใจ
ไปฟังเขาเสียงน้องเขาสักนิดหนึ่งฮะ อันดับแรกบอกก่อนนะพี่ฟ้าไม่ได้ปิด
หลังจากที่พี่ฟ้ากลับ พี่ฟ้าจะเข้าไปคุยกับบอสแน่นอน
เข้าไปคุยกับทีมงานกองแน่นอนเพราะพี่ฟ้ารู้สึกว่า
หลายๆอย่างเข้าใจผิดกันไปเยอะมากๆบางคนเห็นนะไม่ใช่ไม่เห็น
บอกว่าที่หายไปคือไปแบบ ไปเมาไปนู่นนี่นั่นหรือเปล่า
พี่ฟ้าไม่ได้ไปเมาพี่ฟ้ามาฮิวใจตัวเองล้วนๆเลย
ซึ่งทุกคนถ้ารู้จักอิงฟ้ามากพอจะรู้ว่าเป็นคนที่ไม่เคย
ไม่มีความรับผิดชอบเรื่องงาน
อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกมา เจอก็คือเรื่องงานเขาก็นางก็เต็มที่จริงนะ
ไม่หรอกแต่เข้าใจว่าคนเราบางทีฉันอยู่กับคนดังมาเยอะอะ
อืม วันที่แบบว่างานมันทุกวันทุกวันมันเหนื่อยแล้ว
มันงอแงกันนะถูกบางทีมันงอแง
มันงอแงเลยล่ะแล้วไอ้พวกเด็กแล้วเด็กวัยเนี้ยมันกำลังวัยที่แบบว่าอืม
โอเคอยากดังก็อยากดังอยากได้เงินก็อยากได้เงินแหละแต่บางทีมันงองแง
สมมุติพอดูตั้งแต่เขาได้ตรงโมงมาเขายังไม่ได้หยุดเลยนะอืม
ซึ่ง หมายความว่าที่ที่ที่เขาทำงานเขาเคยไปออกแชร์ไปออกรายการอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดก็ไปออกสามแซ่บแล้วเขาเล่าให้ ฟังอะ คือ คือวันที่บอกว่าเขาเขาเหนื่อยเขาก็สู้เต็มที่นะจนวันนึงอะวันนี้สร้างบ้านให้แม่ได้แล้วหนึ่งหลังสำเร็จเหมือนว่าเดี๋ยวจะซื้อรถให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยคือ ให้แม่ก่อนนะก่อนให้ตัวเอง อืม ออกงาน ตลอดใช่ แล้วไปงานหมดนะอืมอืม กำลังสร้างตัว อ่าฮะ นะ ต่อมาคุณณวัฒน์
เขาก็บอกว่าโอเคเขาก็ไลฟ์สดเลยนะว่ามันจะอะไรกันนักหนากับชีวิต
เงินไม่ใช่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่โหยหาเงินจนตะกะ อะ อืม
ไปฟังนิดหนึ่งก่อนฮะ
บางทีผมอ่านข่าวถูกรางวัลที่หนึ่งอุ้ยพี่มาแสดงตัวน้องมาแสดงตัวกันเต็ม
คนถ้ารู้ไม่หมดอย่าพูดถูกแล้วอืม
ผมไม่ได้พูดถึงใครผมพูดถึงตัวผมและความรู้สึกของผม
เพราะฉะนั้นการที่เราทำดี เราที่เมตตาคนเราก็ให้โอกาสคน
ผมก็ทำเต็มที่แล้วก่อนหน้านั้นเป็นยังไง
หลังจากที่ผมให้โอกาสเป็นยังไงคุณเอาไปเปรียบเทียบดูก่อนจะด่าผม

เขาก็ไลฟ์สดมันจะอะไรนักหนากับชีวิต
เงินไม่ใช่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ใช่โหยหาเงินจนตะกะ
ตนไม่สงสัยเลยคนถูกรางวัลที่หนึ่งทำไมญาติถึงรุมแสดงตัวตน
ตนไม่ได้พูดถึงใครแต่คุณนึกให้ดีก่อนจะสวมมงกุฎ
คุณมีพรีเซนเตอร์กี่ตัวปัจจุบันเป็นยังไงดังได้ก็ดับได้ อืม
ถ้าคุณรักอิงฟ้าจริงคุณต้องรู้ว่าอิงฟ้าควรทำหรืออะไรที่ไม่ควรทำ
ครับ ล่าสุดเขาก็บอกมาตอบว่า อิงฟ้าเขาบอกเลยฮะ
เขาก็มาตอบประเด็นดราม่าว่าโดยบอกว่าการสื่อสารที่เข้าใจผิดที่ผ่านมาเนี่ย
ตนเองทำงานหนักมาตลอดไม่มีวันไหนที่หยุดพัฒนาตัวเองเลยสักวัน
ช่วงนี้เป็นช่วงที่รับงานเยอะแต่หลังจากเลิกงานก็เก็บของที่คอนโด
เสร็จแล้วก็จะไปซ้อมเดินกับพี่สันทุกวันในช่วงกลางคืน ฮะ
แต่ไม่ได้อัพลงโซเชียลซึ่งในบางช่วงบางตอนของการไลฟ์อิงฟ้า
กับกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่นะฮะแล้วก็บอกพร้อมกับร้องไห้อย่างหนัก
รวมถึงขอโทษทุกคนที่มาเดือดร้อนต้องโดนด่าขอโทษบอสนวัฒน์
ขอโทษองค์กรที่ทำให้หลายคนเข้าใจผิดกันไปด้วยขอบคุณสำหรับทุกคนที่ให้เข้าใจ
ที่เข้าใจไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้คุยกับบอส
ยังไงก็ต้องได้คุยกันอยู่แล้ว ครับผม อืม ก็คือจะไปเข้าพบที่ยี่สิบสองแล้ว แล้วพรุ่งนี้
ไม่วันวันวันพฤหัสนะ วันนี้ยี่สิบ วันนี้วันที่อะไร ยี่สิบ
เพราะว่าเหมือนคือก็พูดยากอะบางที
เขาต้องคุยกันสองคนเนอะ อืมมันมันผ่านหลายคนบางทีใช่
เขาเรียกว่าสารมันเปลี่ยนอะ ข้อความ คลาดเคลื่อนถูกต้อง อาจจะไม่เข้าใจกัน
อาจจะสื่อสารแต่ณตอนนี้เข้าใจแหละอย่างองค์กรก็คือเพราะเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเดือนหน้าเขาต้องไปประกวดมิตรมงใหญ่ไงมิตอินเตอร์ไง
ต้องไปเจอกับอีกหลายประเทศที่อินโดอย่างเงี้ยเขาคงแบบอยาก
อาจจะให้แบบต้องมาซ้อมต้องมาเป๊ะต้องการ เขาเป็นห่วงน้องอะ
แต่ส่วนน้องก็เข้าใจว่าน้องบอสทุกคนเข้าใจว่าแฟนคลับ
ตอนนี้อยากเห็น performance ของการเป็นเป็นนางงามเพราะว่าคนจึ้งกับการเป็นนางงาม
นางก็ตื้ออะไรอย่างเงี้ย อยากเห็นบทบาทนางงามอีกครั้งหนึ่ง
เออคนก็เชียร์เพราะอยากให้ถึงมงหนึ่งเลย
แต่เรื่องนี้ที่เขาว่าเดี๋ยวองค์กรก็คงอยากจะแต่

แล้วก็น้องอิงฟ้าก็ ช่วงนี้ก็ต้องหมั่นซ้อมหน่อย
นะครับเพราะคนก็อยากเห็นน้องอิงฟ้าแบบไปประกวดเวทีใหญ่

ถูกต้องนะครับผมเป็นกำลังใจกับทั้งคู่ด้วยนะครับ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา